กลับมาติดตามกันต่อนะครับทุกผู้ชมครับข่าวสารต่างนะฮะ
เดี๋ยวดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยที่สิงห์บุรีนะครับ
ต้องบอกว่ามันโหดเยี่ยมเหลือเกิน ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายเมียนะจนสลบนะฮะ
แล้วก็ทิ้งร่างเอาไว้เข้ามาช่วยกันเนี่ย
พยายามช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว

นี่คือคุณจอยนะครับหรือว่านางสาว
สิริวัลเกรดทองอายุสามสิบเก้าปี

ถูกทำร้ายจนสลบนอนจมกองเลือดอยู่ริมถนน

มีคนไปเจอตอนช่วงค่ำนะฮะสองมิถุนายน
คือจะเห็นว่าจากภาพที่เราเซ็นเซอร์ไว้จะเห็นว่าช่วงหน้าเธอมันจะเป็นสีออกแดง

นี่นะฮะประมาณหนึ่งทุ่มนะครับสองมิถุนายน
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรีนะครับ
จนเมื่อวานนี้ก็เสียชีวิตนะครับสี่มิถุนายน
ตำรวจสพเมืองสิงห์บุรีเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานจนรู้ว่าคนก่อเหตุก็คือคนนี้นะฮะ
ขออนุมัติศาลออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว
นายนรงวิทย์เพชรศรีเมืองหรือว่าในแจ็คนะครับ
ซึ่งเป็นสามีของผู้ตาย
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยจากการสำรวจพบว่าเส้นทางค่อนข้างเปลี่ยว

คาดว่าในแจ็คนรงวิทย์ ใช้จุดนี้นี่แหละ
ทำร้ายภรรยาเพราะเป็นจุดที่มืดเปลี่ยวไม่มีบ้านคน
จากนั้นคุณแซคนัทวินไปที่บ้านของผู้ที่เสียชีวิต

ทำให้ทราบว่าจอยกับแจ็คเขาแต่งงานอยู่กินกันมาสิบแปดปี
มีลูกสองคนนี่นะฮะในแจ็คกับจอยผู้ตาย
โดยในแจ๊คกับจอยรู้จักกันเพราะทำงานเป็นรอปภที่โรงงานพลาสติกแห่งหนึ่งที่สิงห์บุรี
ทำงานด้วยกันนะฮะคบหาแต่งงานกันมีลูกกันนะครับ
จนกระทั่งช่วงหลังในแจ็คเนี่ยไปติดเหล้านะครับขี้เมาแล้วก็ชอบทะเลาะกับคนอื่น
หัวหน้างานด้วยนะครับเสียงานเสียการสุดท้ายเนี่ยถูกไล่ออกจากงาน
แล้วในแจ๊คก็ไปสมัครงานที่โรงน้ำตาลในสิงห์บุรีนี่แหละเพิ่งเริ่มทำงานเมื่อหนึ่งเมษายน
ก่อนจะเกิดเหตุในครั้งนี้เนี่ยในแจ๊คลางานไปอาทิตย์หนึ่งถามว่าลาทำไมลาเพื่ออยู่บ้านกินเหล้านะฮะ
ที่บ้านเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยขวดเหล้านะฮะ วางเกลื่อนไปหมด ผนังห้องน้ำก็มีข้อความเขียนเอาไว้นะบอกครั้งนี้เลิกจริงๆแปดพฤษภาคมสองห้า
นี่ที่คุณแซคนัทวินลงพื้นที่ไป เป็นข้อความที่เขียนเอาไว้ คือไม่ได้เลิกกับเมียนะเชื่อว่าน่าจะตั้งใจเลิกเหล้ามากกว่า
ค่ะ เลิกเหล้าเพื่อเมียนี่นะฮะบอกครั้งนี้เลิกจริงๆแปดพฤษภาคมสองห้า
แล้วก็มีหัวใจสองดวงนะฮะ คุณแซคนัทวินได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่บ้าน วันที่หนึ่งมิถุนายนก่อนจะเกิดเหตุหนึ่งวัน
นี่นะฮะคุณจอยนะครับวันนั้นก็หยุดงานนะครับ ส่วนในแจ็คคนก่อเหตุก็ไม่ได้ไปทำงาน ก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเหมือนกับ ตามปกติทั่วๆไปแต่สังเกตดูเนี่ยจากในกล้องวงจรปิด จะไม่ค่อยคุยกันนะฮะ
อันนี้หนึ่งมิถุนายนนะครับจากนั้นสองมิถุนายนช่วงเย็นๆนะครับหกโมงเย็น นะฮะซึ่งนี่คือวันที่มีคนไปเจอร่างคุณจอยนะครับ นี่หกโมงเย็นนะฮะในแจ็คขี่จักรยานยนต์ ออกจากบ้านไปบอกกับลูกว่าจะไปสแกนนิ้วที่โรงงาน จากนั้น
ทุ่มสามสิบห้านาทีในแจ็คขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน นี่ในมือนี่ถือขวดเหล้ามาด้วย แล้วก็ถามลูกว่าแม่กลับมาหรือยัง ให้ลูกเนี่ยโทรหาแม่หน่อย แล้วในแจ็คก็ถอดเสื้อผ้า ซึ่งเสื้อผ้านี่เปื้อนเลือดนะฮะ ถค่ะ อืม อดออกมาไปใส่เครื่องซักผ้าแล้วเปลี่ยนชุดนะครับ อ่าแต่มันมีหลักฐานอยู่นี่คือรองเท้าของในแจ็ค
รองเท้าหนังสีดำที่ถอดเอาไว้ที่บ้านเนี่ย มันยังมีคราบเลือดอยู่ คือออกจากบ้านไปเนี่ยบอกจะไปสแกนนิ้วเนี่ยตอนหกโมงเย็นกลับมาทุ่มสามสิบห้าถามลูกว่าแม่กลับบ้านหรือยัง แต่ระหว่างนั้นเนี่ยมีคนไปเจอคุณจอยนอนสลบอยู่ข้างทางเนี่ยคือหนึ่งทุ่มนะฮะ ที่บาดเจ็บเจ็บอ๋อ นั่นไงเห็นเลยอะ ค่ะอ๋อ ค่ะ หนักอยู่ข้างทางเนี่ยตอนหนึ่งทุ่มแสดงว่าตอนกลับมาบ้านเนี่ยก่อเหตุไปแล้ว แล้ว นี่ถอดเสื้อผ้าเอาไปซักใช่ไหมแล้วถอด และ ทำเนียนมาถามลูก

ไม่หนักเท่ากับช่วงปีนี้นะ เวลาพ่อเมาเนี่ยมักจะบอกว่าแม่เนี่ยไม่รักพ่อแล้ว มักจะหาว่าแม่เนี่ยมีคนอื่น
นี่ซ้ายมือคือภาพตอนแต่งงานกัน ทั้งๆที่ลูกยืนยันว่าแม่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ
ลูกชายบอกว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนพ่อเนี่ยเมาแล้วบีบคอแม่ด้วย
แม่ร้องขอความช่วยเหลือลั่นบ้านนะตอนนั้นลูกได้ยินก็วิ่งไปผลักพ่อออกจากแม่
แล้วพ่อก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
ตอนที่บีบคอ ขณะเดียวกันนะครับ
เวลาเมาชอบพูดว่าเดี๋ยวจะฆ่าพี่มึงมันไปมีคนอื่น
ถ้าฆ่าพี่มึงแล้วเนี่ยจะไปฆ่าแม่มึงด้วย
อันนี้ในแจ็คเคยพูดอย่างนี้อันนี้น้องของผู้ตายบอก
ซึ่งในแจ๊คพูดบ่อยมาก แต่ก็ไม่มีใครคิดว่าจะทำจริง
ที่ผ่านมาพี่สาวพยายาม หลบหลีกการไปทำงาน
ด้วยการเปลี่ยนเส้นทางบ่อยบ่อยเพราะเวลาไปทำงานในแจ๊คชอบขี่รถเนี่ย
ไปเฝ้านะเพราะระแวงว่าพี่สาวจะไปมีคนอื่น
ถึงขั้นเคยไปอลวาดที่โรงงานพี่สาวมาแล้ว
เขาตั้งใจครับอันนี้ เขาวางแผนมานานแล้ว
ใครเขาก็รู้ครับคือ ที่บ้านทุกคนเขารู้หมดเลยครับ
เขาว่าเขาวางแผนมาแล้วครับเขาเคยพูดเอาไว้เหรอเขาเคยพูดไว้แล้วครับเมื่อก่อนนี้
แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำจริงบอกฆ่าพี่
เขาเคยพูดกับผมว่ากูฆ่าพี่มึงได้นะ
เราไปตามความคืบหน้าต่อนะครับคุณจ๋าแจ่มสีนะฮะ
ไปที่ร้อยเอ็ดนะครับ บ้านของในแจ็คนะฮะ
ส่วนที่เกิดเหตุเนี่ยคือที่สิงห์บุรี
คุณจ๋าแจ่มสีไปที่บ้านเหล่าใหญ่ตะบนดงลานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
บ้านน้าชายของในแจ็คน้าบอกว่าแจ็คเนี่ย
ไม่ได้กลับมาบ้านสามปีแล้ว ยอมรับว่าหลานชาย
ขี้เหล้า เวลาเล่าเข้าปากจะอารมณ์ร้อน หลังรู้ข่าวเนี่ย
แบบนี้ อืม
ถ้าไม่ดื่มนะถ้าดื่มเปลี่ยนเป็นคนละคน
ประมาณนั้นแหละก็ไม่รู้ว่าเขาบ้าอะไรเหมือนกัน

ที่สพสิงห์บุรีนะครับเพื่อไป ช่วยเหลือครอบครัวของผู้ตายนะฮะ
เพราะว่าน้องของผู้ตายบอกในแจ็คนี่เขายังขู่เอาไว้เคย
ขู่บอกถ้าเกิดฆ่าพี่แล้วเนี่ยจะไปฆ่าแม่ด้วย เพราะฉะนั้นก็
เลยเป็นห่วงเรื่องความไม่ปลอดภัยนะครับแม่ของคุณจอยก็ร้อง
ไห้นะครับกังวลความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัว ไหนจะเรื่องของ
หลานอีกสองคนอีกเรื่องการศึกษาอีกจะไม่ได้เรียนต่อเพราะที่ผ่าน
มาลูกสาวเนี่ยเป็นคนหาเงินส่งเสียลูกเรียนอยู่คนเดียว
คุณกันก็เลยช่วยประสานกับทางกระทรวงศึกษานะครับ ที่เดี๋ยว
จะเข้ามาดูแลช่วยเหลือเรื่องการเรียนของเด็กนะครับ แม่
ของผู้ตายบอกว่าอยากฝากไปถึงในแจ๊คให้มามอบตัวให้

ถ้าเกิดพ้นโทษออกมาเนี่ย ยังมีลูกที่รออยู่อีกสองคน
กอดกันร้องไห้ทุกคืน แม่ไม่กลับมา แล้วเราจะอยู่กับใคร ทุก
ตอนเย็นเขาเคยได้กอดกันทุกวันทำกับข้าวกินกันตามภาษาแม่
แม่ลูกตอนนี้ก็ไม่มีแล้วเราจะไปกอดใครก็คุยกัน
ยายก็แทบจะทำใจไม่ได้ เนี่ยอยากให้เข้ามอบตัวซะ จะได้ ลูกจะได้เห็นหน้าวัน
ข้างหน้าก็จะได้อยู่กันตามพ่อลูกกันนะ ส่วนความคืบหน้าทาง
คดีนะครับตำรวจสพเมืองสิงห์บุรี กำลังไล่ล่าติดตามตัว
คนก่อเหตุนะครับตอนนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับนะฮะ ตอนนี้
มีข้อมูลว่าหนีไปอยู่แถวจังหวัดหนึ่งในพื้นที่ทางภาค
อีสานนะฮะ แล้วก็จะส่ง เจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูแลความปลอดภัย
กับครอบครัวของผู้ตายนะฮะเพราะว่าตอนนี้ยังจับตัวคน
ก่อเหตุไม่ได้ เผื่อใครพบเห็นนะฮะ ค่ะ